นายกรัฐมนตรีไม่ขอรับเงินเดือน

จะเอาเงินนี้ส่งต่อให้กับกลุ่มเปราะบาง

โพสต์ภาพโพสต์ข้อความเอาไว้

นายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

พร้อมด้วยคณะได้มอบเงินบริจาค
เพื่อใช้สำหรับจัดหาสิ่งของที่เป็นประโยชน์ให้กับ
เด็กในมูลนิธิจำนวนเก้าสิบคน

ที่เข้ามาสนับสนุนมูลนิธิเด็กในครั้งนี้

เพื่อนำไปหาทางออกให้กับพวกเราด้วยนะคะ

ยำวุ้นเส้นกับไก่ทอด

เด็กอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรัก

แกงส้มผักรวมกุ้งสดปีกไก่ทอดนะคะ
คือจริงงบตรงนี้เขามีคณะกรรมการในการจัดสรรนะ
จะไปลงที่มูลนิธิต่างหรือกลุ่มเปราะบางต่าง